แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็

เต้น เตรียมตัว อะไรตั้งนานแล้วเนาะเรา เตรียมตัว
คู่นี้น่ารักยังไงบ้างคะที่ให้เราได้เห็นความรักของคู่นี้ ก็

แล้วก็ ทั้งคู่เขาก็ คือมาเตรียมตัว
ก็ยังมามาคลินิกเรามาเตรียมตัว มาเนาะ ใช่ ใช่
เรารู้ เรารู้ก่อนเพราะว่ามาทำที่ คลินิก ทั้ง คุณแม่ทั้งอะไรเขา ว่าทำเรา ก็เลยอ๋อรู้ ใช่ อืมที่ เราเนี่ยแหละทั้งคุณแม่ ด้วยทั้งอะไรด้วย อืม แนะนำใน เออ ในฐานะรุ่นพี่เคยแต่ง มาก่อน มีให้คำปรึกษาด้วย แนะนำบ้างไหมครับเออแต่งมาแล้ว ใช่ก็ถ้าให้คำปรึกษา
ก็คือให้ฉีดไปเยอะๆก่อน เพราะว่ามีลูกแล้ว
จะทำไม่ได้ เหมือนเขา โอ้ยเออ

แต่หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเป็นคู่ที่ลงตัว

แบบมันเห็นแล้วมีความสุขอะค่ะอยากให้มี
เร็วๆตามมา ใช่ครับ ก็ อวยพรแล้วกันอืม อืม
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทั้งคู่นะครับ แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามที่ตั้งใจไว้
ใช้ชีวิตคู่ให้ให้เหมือนเป็นเพื่อนกันจะได้อยู่ด้วยกันนานๆเหมือนเหมือนเราสองคนอย่างเงี้ยครับค่ะ
ของเราล่ะฮะลูกในท้องเป็นไงบ้างฮะ

ตอนนี้แปดเดือนแปดแล้วนะแปดก็กำลังจะแปดเจ็ดกว่ากำลังแปด ใช่ครับ
ก็คือน้ำหนักขึ้นเยอะแล้วก็

ลูกตาม เกณฑ์ อ่า น้ำ หนักอะไร ตามเกณฑ์ตาม เกณฑ์น้ำค่ำตามเกณฑ์อะไรตาม เกณฑ์ หมดแต่เราน้ำหนัก
แต่ว่า หมอเห็นน้ำหนักทุกครั้ง
หมอเขาจะเบรกหน่อยดุตลอดว่าเยอะไป

วมขนาดนั้น พี่เปิ้ลซีเรียสไหมคะแบบว่า อ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะไม่จริง ๆ ก็ตอนแรกอะคิดอยู่
แต่พอเอาไปไปมาๆเรารู้สึกว่า
ตอนที่เราท้องเราต้องให้ลูกเต็มที่ก่อน

ไม่มีอาการแบบใดๆแล้วกินได้

แต่หลังคลอดเราก็มีวิธีการรับมือไว้เนาะ ใช่

ว่าอะคลอดเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มแบบทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย

และตอนนี้เราเราเตรียมตัวยังไงนอกจากแบบว่าหลัง
ลดความอ้วน ค่ะก็ตอนนี้ใกล้จะคลอดก็เราเตรียมห้องลูกเนาะเตรียม
ว่าต้องมีแบบ คอกไว้ตรงไหนคอกลูกไว้
แล้วก็ที่แบบเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรพวก เนี้ยครับ ใช่ใช่
อุปกรณ์เครื่องใช้ผมว่าก็ ก็เยอะเหมือนกัน เยอะนะ
แล้วก็ plan ว่าเออเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวใกล้ๆคลอดเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ว่าภรรยาก็บอกว่าแล้วแล้วเขาจะได้เลือกเหรอ

สองชั่วโมงเนี่ย ผมก็เปิดพวกเว็บไซต์ อะไรพวกเนี้ย เออ ชื่ออะไรดีชื่อ
ไล่เลยกอไก่มีอะไรบ้างกุ๊กไก่

ยังยังเลยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ บอกเลยบอกเลย เราตั้งไว้อะ
ยังยัง ยังทั้ง ทั้งชื่อจริงชื่อเล่นยังไม่ลงตัวเลย ที่เราตั้งไว้อะ
แล้วก็ต้องรอเอาไปให้แบบหมอดูดูด้วย
เพื่อที่แบบจะได้เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เข้าหาพระให้พระตั้งอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคู่เรา

ไม่มีพระมีเจ้าเลยเน้นหมอดูเลยเรา
คือมันจะมีตัวเลขอะไรอย่างงี้ไงที่เขาบอกว่าเอามาบวกบวกบวกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
เรากลัวแบบพอลูกเราโตขึ้นมาแล้วชื่อไม่ตรงกับเขาเขาไปเปลี่ยนอยู่ดี
เราก็อยาก ให้มันเป๊ะไปเลยตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ ยค่ะ ค่ะ อืม อืมอืมอืม ใช่
ตอนนี้แม่แอปเปิลเจอดราม่าช่วยอุ้มท้องอยู่ไหมคะ

ก็ ไม่ค่อยแล้วเนาะไม่ ค่อยแล้วนะคะอ๋อ ไม่มี

แต่ก็จะมีแค่แบบคนรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แบบมามาสอนมาบอกมาอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งเราก็เป็นแม่มือใหม่เราก็รับฟังทุกอย่าง
แต่ว่าก็รอ ดูว่า คือเหมือนเราจะเลี้ยงก็รอเลี้ยงของเราเองอะ อืม
ส่วนมากตอนนี้ท้องแก่เขาก็จะแบบห้ามนั่น
ซึ่งจริงเรา ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น ในฐานะคน

บางทีก็โมโห บางทีก็แบบ มึง ไม่ต้อง โมโห
เขาทำไมนะเขาก็ให้ ไม่มันไม่ไม่ตอบไม่ตอบนี่จะบอกไม่ให้
อะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่ามองอ่านผ่านๆไปว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราเราเลี้ยงยังไง

อะไรไว้ เราเราถ่ายวิดีโอเดินเราเดินเร็ว เราไม่ได้เดินเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เงี้ยก็มาละอะลูกอย่างนี้อย่างงั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เหมือนใส่กางเกงยี
อย่างเงี้ย มันจะ มีกางเกง ยีนที่ อะใช่ใช่โอ้เปิ้ลโดนด่าหนัก มาก

ดมาด้วย แต่เพราะมันไม่มีใครเห็นไง ยืด

มาด่าเราว่าอะไรนะแบบอ่ายังจะห่วงสวยยังใส่กางเกงยีนอีกอะไรอย่างนี้แล้วแบบเราก็อ้าว search รูปให้ดู อะมันมีกางเกงคนท้องนะคะอะไรเงี้ยซึ่งส่วนมากคนที่ อืม

เราอะเขาไม่เคยท้อง เออเขาก็ถึงจะว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยใส่ใจแต่ตอบตอบโต้นิดหน่อย อืม อารมณ์ แปรปรวนไหมคะคุณพี่ เออ มาก็หมายถึงว่าไม่ค่อย
ดีครับดีใช่ไหมดีเนาะ ดีดีดี หลุดมา
ว่า ดีมากเลย เออ ไม่ไม่ไม่รู้ว่า เกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเปล่า
หรืออะไรแต่มัน อยู่ที่ความเอาแต่ ใจมากกว่าแล้วยิ่งเรา ไม่ เออ ใช่

รับมือยังไงพี่ฟุกในในแต่ละวัน
เราต้องเสิร์ฟให้เขาตลอด
ถ้าเกิดเขาอยากได้อะไรก็ดูแลเขาไปก่อน
เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงช่วงที่แบบว่า

โอเคเขา มีนะมีอาการ แล้วเราก็ต้อง เงียบอะไรอย่างเงี้ยครับ มาละมาละเออ อืมเป็นเป็นสาย spoil อย่างเงี้ยค่ะ spoil เมีย ช่วงนี้เฉยๆนะผมกลัวว่าเขาอารมณ์เสียไง คือ รู้ว่า เออ เออ

ความเครียดและพัฒนาการช้าเดี๋ยวได้ยินเสียงดังๆ

ตอนหลังเราไม่พาไปดูหนังละ พอเรารู้แล้วพอ
มีเสียงดังมากๆจากโรงหนังเนี่ยลูกจะถีบตึ้งตึ้งตึ้งเหมือนกับเขาแบบ

หรือเราไปทำให้เขาเครียดอย่างเงี้ย

ต้นพฤศจิกาครับผม ของ

ก็จริงๆอะตั้งใจว่า

อะไรเงี้ยเพราะด้วยความเราตัวเล็กหมอก็แนะนำเหมือนกัน

เขาจะแบบเขาอยากออกแล้วแหละตอนนี้ รู้สึก ว่าเขา ดิ้นเขา ใช่ที่ ทุกวัน นี้ดิ้นเยอะมาก

เกร็งท้อง บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
หมอก็ตอนนี้งดกิจกรรม

อืม โอ เค ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอลุ้นเนาะ โอ เคขอบคุณครับ